ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แต่ตำรวจบอกว่าคงต้องอายัดศพไว้ก่อนเอาไว้ตรวจสอบให้สิ้นสงสัยว่า
กรรมอำพลางอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายสมบูรณ์อินทองแก้ว ค่ะ
อายุหกสิบห้าปีนะครับเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดกะบี
แต่บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลทัพเที่ยงที่เทศบาลนครตรังนะฮะ
เสียชีวิตอยู่เมื่อวันก่อนนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
จากการชนะสูตรศพนะครับมียารักษาโรคมีข้าวซอยที่บูดแล้วนะ
ที่อยู่ในถุงนะฮะแล้วก็จม น้ำเหลืองเนี่ย
มีน้ำเหลืองอยู่ที่ที่นอนด้วยนะครับภรรยาบอกว่าสามีป่วยเป็นอำมพลึกหลายปีแล้ว
อยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาสองคนส่วนลูกทำงานอยู่ต่างจังหวัด
สามีช่วยเหลือตัวเองพอได้บ้างนะอย่างเช่นไปเข้าห้องนงเข้าห้องน้ำเนี่ย
จะใช้แบบมือถัดไปต้องถัดไปนะเดินไม่ได้
ก่อนเกิดเหตุภรรยาบอกว่าไปอยู่บ้านแม่อยู่ได้สิบวันแล้ว
เมื่อวานนี้กลับมาที่บ้านเอ้า พบว่าสามีนอนเสียชีวิตไปแล้ว
ที่เพื่อนบ้านก็บอกนะฮะบอกเมื่อวานยังคุยอยู่เลยนะยังคุยอยู่เลยนะครับ
ทุ่มนึงเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุพบศพเมื่อวานนะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยทุ่มหนึ่งยังคุยกันอยู่เลยนะครับ
คือภรรยากับเพื่อนบ้านเนี่ยตำรวจบอกว่าพอฟังข้อมูลแล้วมันก็ยัง
ยังดูไม่ค่อยตรงกันเหมือนกับมีพิรุษอยู่หลายอย่างนะครับ
ก็เลยต้องอายัดศพเอาไว้ตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะครับ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่าปกติผู้ตายเขาอยู่กับภรรยานะ
ภรรยาจะอยู่ชั้นบนของบ้านผู้ตายอยู่ข้างล่าง
ก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่นะฮะที่บ้านหลังนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะครับ
ออกมาอะไรก็ไม่ได้ข้ามไปอะไรเพราะอยู่ที่ประตูไง
ปีเดียวไม่มาเลยต้องเดือนแล้วบอกว่าเขาไม่มีเบี้ยจ้างเลย
ปีเรียกมาทุกวันเลยมาทำความร้านได้ไงแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้ว
แกไม่ได้กินแล้วแกอดนี่แต่ใต้อดไม่มีใครวางเลย
เดินไม่ได้เดี๋ยวไปเรื่อยไปเหมือนหูนี่แกเรื่อยไป
การ ซึ่งว่า แกอยู่คนเดียวอย่างนี้มานานหรือยัง ก็ด้านนี้เมีย
คือผู้ตายเนี่ยเขาจะโทรมาสั่งอาหารเป็นประจำให้ไปส่งที่บ้านนะครับ
คนที่ไปส่งเนี่ยชื่อนายวัฒนาบัวศรีอายุสามสิบหกเป็นพนักงาน
บอกว่าคุณลุงเนี่ยเคยโทรมาขอเบอร์ที่ร้าน
คือเขาเคยออกร้านนี้เคยออกรายการทางทีวี
ลุงแกก็โทรมาขอเบอร์นะผู้ตายเนี่ย
พอไปส่งก็เอ้าเป็นอมพลึกอยู่ที่บ้านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไม่มีใครดูแลถึงขั้นที่พนักงานที่ไปส่งเนี่ยเขาบอก
เขาเคยเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรให้ด้วยนะ
เพราะเห็นแล้วสงสารนะฮะเดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะครับ
คุณลุงเสียแล้วใช่ครับแกบอกแกเป็นน้ำปึ๊กอะไรแบบนี้ครับขยับไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยบอกปุ้ยปุ้ยคือเอา ข้าววางไว้ตรงนั้นนะอีกกล่องหนึ่งวางไว้ในตู้เย็นครับ
แล้วก็เก็บขวดน้ำขวดเยี่ยวให้หน่อยแล้วก็เอาขยะไปทิ้งให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะแรกๆครับ ครับ ก็ต้องการ ใช่ก็ถูพื้นเช็ดเยี่ยวให้แกครับ ครับหลังๆนั้นก็ก็เอาถุงขยะถุงดำอะไรพวกนี้ไปให้แก ก็คือเราก็ทำ เห็นบอกก็ไปทำความสะอาดให้เลย
ก็โอเคไม่มีถังขยะเจ๊เราก็บริจาคถุงขยะ

ขยะเอาหมอนที่นอนเอาอะไรไปให้ ใช่ก็
ไปถูแล้วก็เนโรเวทให้แกใหม่อีกทีหนึ่ง
ก็เอาอันเก่าทิ้งให้แกแล้วก็เอาอันใหม่วาง
เอ่ยขึ้นไปอ๋อทำไมมีผู้หญิงข้างบนด้วย
ผมก็ถามคุณลุงว่าเออใครผู้หญิงข้างบน

ไปพัฒนาจังหวัด มีเบอร์พัฒนาจังหวัดด้วย
มีเบอร์อะไรไปคุยว่าเอ๊ะเราต้องช่วยแก
แต่ทำยังไงให้มันถาวรไม่ใช่เอาภาระมาให้เรา

แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาเคยโทรกับลูกแล้ว
พี่บอกว่าพี่อยากจะโทรคุยกับลูกมีเบอร์ไหม
เขาบอกว่าแต่พี่โทรรู้สึกไม่มีคนรับเลยนะ

แล้วทีนี้แล้วพี่ก็เลยไปส่องเฟซบุ๊ก
ก็เจอลูกแกหน้าเหมือนแกเลยหน้าตาดีมาก
แล้วมีชีวิตอยู่ครับก็ค่อนข้างดี
ภาระเราก็เยอะแล้วตอนนี้นึกออกไหม
แต่เราก็ช่วยเขาเท่าที่ทำได้ไง
วันนี้ตำรวจก็ให้ภรรยาให้คนที่อยู่ในระแวกบ้านเนี่ย
มาให้ข้อมูลกันต้องอายัดศพไว้ก่อน
เพราะว่าข้อมูลยังไม่ตรงกันเรื่องเวลาการตายอะไรพวกนี้นะครับ